แล้วท่านก็มีสามีคนเดียว ค่ะ

คือเขาเขาเขามีผลงานแสดงตั้งเยอะแยะหนังเป็นพันๆเรื่องอะทำ
เขาไม่มีเงินเก็บไม่มีนี่เหรอ ก็ใช้
ก็ใช้หมดเลี้ยงลูกตอนนั้นลูกยังเล็กอยู่
ได้มาก็ใช้ได้มาก็ใช้อะไร

แล้วบั้นปลายชีวิตนี่แกมาอยู่กับคุณคุณพี่ที่

ก็เงินแกที่สร้างมานั่นแหละ

คือพูดง่ายๆใช้เงินเก่านั่นแหละ
แล้วก็แกก็ใช้สิทธิ์บัตรทองใช่ไหม
ชัยสิทธิ์บักทอง อ๋อ ก่อน

แข็งอย่างเงี้ย แกเป็นคนแข็งแรงนะแล้วก็ไม่มีอะไร อืม อื

มีคนถามว่าทำไมคุณแม่ไม่ตั้งศพไว้สวดอะไร
อยากให้เรียบร้อยทุกอย่างเป็นไปอย่างเร็วที่สุด